พร้อมกันนะครับกับคุณชายพรน้อมพิทักษ์เจริญครับ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลัก

ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงติดตามพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณก๊อฟและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารด้านการลงทุนนะครับกับ Econ Index ครอบครัวบัวหลวงนะครับ ก็เริ่มต้นสัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็ปรับตัวยืนเกินพันเจ็ดร้อย อีกรอบหนึ่งนะหลังจากที่ก่อนหน้านี่โอ้โหต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมลดลงด้วยซ้ำไปนะครับ ก็กลัครับ อืมบมายืนที่
จุดได้โดยหลายคนมีความ เขาเรียกว่าเข้ามาเก็งกำไรนะครับมากขึ้นในเรื่องของผลประกอบการที่ออกมาแล้ว
แล้วก็คาดว่าไตรมาสสามที่ผ่านมานี่ซึ่งก็จะเป็นวันนี้ที่สภาพัฒน์นะ
เห็นบอกว่าคาดว่าจะอยู่ประมาณทัก สามจุดแปด เป็นไปได้ไหมครับพี่นิด ครับ
พอเรายิ่งเข้าช่วงปลายปีเนี่ย ตัวเลขการขยายตัวเนี่ยจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ อืมครับ
นะครับเหตุผลก็เพราะว่าครึ่งหลังของปีที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวเลขเราค่อนข้างจะเรียกว่าต่ำผิดปกติ นะครับ ตามผิดปกตินะครับ
ด้วยความที่เราก็มีเหตุการณ์ขององค์ ในหลวง รเก้า นะครับอืมครับอ่าครับ
ฉะนั้นเนี่ยคนไทยก็อยู่ใน อารมณ์ที่เรา เรียกว่าเศร้าโศกอะ ฉะนั้นเนี่ย เศร้าโศกอยู่
กิจกรรมในด้านธุรกรรมเศรษฐกิจต่าง ๆทุกอย่างมันก็เลยเพลาลง ครับ เพลาลง
แต่พอมาถึงตอนนี้แล้วนะฮะแล้วก็เรากำลังก้าวไปสู่ข้างหน้าไตรมาสสี่
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ไตรมาสสี่นะฮะ มันจะเป็นลักษณะมีความต่อเนื่องไหมครับพี่นิด ใช่ครับ
เพราะว่าไตรมาสสี่เองเนี่ยทั้งเรื่องการท่องเที่ยว การจับจ่ายใช้สอยของอาการบริโภคต่างๆเนี่ยของเราเนี่ย
ไตรมาสสี่มักจะดี อ่าอันนี้จะมีแรงส่งต่อไปไหมฮะ ใช่
มีแน่นอนครับมีแน่นอนเพราะว่า ต้องบอกว่า นักท่องเที่ยวตอนนี้เริ่มกลับมามากขึ้น ใช่
นะครับลองสังเกตได้ครับท่านผู้ชมเวลาท่านขึ้นรถไฟฟ้า
ถ้าช่วงฤดูท่องเที่ยวของประเทศไทยนะ โอ้โหรถไฟฟ้าเนี่ยจะแน่นและเต็มไปด้วย ครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติ โอ้เต็มไปหมดนะครับชงเช้งชงเช้งนะ
ตอนนี้ลองสังเกตดูนะครับว่าเวลาเราขึ้นรถไฟฟ้าไม่ว่าจะเรียกว่า บี ที เอส ก็ดี
ใต้ดิน ก็ดี ครับ หรือใต้ดินเนี่ย บี เอ็ม ซี แอล เนี่ยนะ
ก็โอ้โหตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมาก เยอะมาก
ก็แสดงว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติกลับมาแล้วการท่องเที่ยวดีแล้ว
ทั้งนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจในช่วงถัดไปนี่เหมือนจะมีความคึกคักต่อเนื่องนะครับ

อ่าแน่นอนอันนี้ก็โดยตัวเลขสถิติ นะครับ ครับ ครับ
เม็ดเงินจะเข้าเนี่ยในช่วงของเดือนพฤศจิกายน กับธันวาคมเนี่ยค่อนข้างมาก
เมื่อเทียบกับทั้งปี สิบสอง เดือน นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกัน ครับผม
แต่ถ้าเราดูตัวเลขเนี่ยเก้าเดือนแรกเนี่ย ยังเป็นตัวเลขเม็ดเงินไหลออกสุทธิ เป็นไงฮะ
พอถึงครบเงื่อนไขก็ขายออกไปหน่อย
ใช่เพราะว่าอย่าลืมว่าคนเหล่านี้เนี่ยลงทุนมาหลายปี แล้วก็มีกำไรนะอืม

ก็กลับมาฝั่งเศรษฐกิจของต่างชาติมั่งพี่นิด
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดดัชนีดาวโจรเองเนี่ยก็ยังติดลบประมาณร้อยจุดนะพี่นิด
เพราะว่าเห็นหลายคนก็บอกว่ามีความกังวล

ฮิลลารีคลินตันเนี่ย ออกมาสอบถามความชอบธรรม ครับ
ของการเป็นประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์ ดูเหมือนมันจะคลอนคลอนแคลนแคลนไหมพี่นิด อืมครับ ใช่
ใช่ก็ในเรื่องของประเด็นแรกเนี่ย การปรับปฏิรูปโครงสร้างภาษี ครับ
ก็ผ่านเรียกว่าเขาเรียกว่าสภาล่างของเขา
ก็คือสส นะครับแต่ว่าโอ้โหซาวเสียงแล้วในฝั่งของวุฒิสภา
พวกกันเองเนี่ยนะ เอออาจจะแบบ แหมขอแก้ไข ไม่เห็นด้วย
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีความเสี่ยงนะ สมมุติว่ากฎหมายตัวนี้ผลักดันไม่ทันเนี่ยครับผม
โอ้โหมันไปปีหน้าเลย เออปีหน้าเนี่ยคราวนี้พอมันจะถึงรอบของการชำระภาษี ยาวเลย
เนี่ยมันไม่ทันแล้วนะ ไม่ทันก็ต้องเลื่อนไปอีกรอบหนึ่งเลย ใช่
เพราะงั้นที่คาดว่ากำลีกำไรบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาเนี่ยจะดีขึ้น
ครับ ใช่ ใช่ ก็อาจจะต้องล่าช้าไป เพราะเรื่องภาษียังไม่ผ่าน
อีกประเด็นหนึ่งครับพี่นิดตอนนี้ดูเหมือนว่าตลาดดัชนีดาวโจนส์ซึ่งก็เป็นถือว่าตลาดใหญ่ของโลกเนี่ยนะฮะ ครับ อืม
เขาเรียกว่าปรับเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะ
โอ้โหอันนี้นี่ก็ทำ new high แล้วทำจุดสูงสุดแล้ว
เขาบอกนี่ตั้งแต่วิกฤตคราวที่ผ่านมาคือปี ศูนย์แปด เนี่ยนะฮะ ครับ
หลายคนก็เริ่มมีความกังวลว่าเอ๊ะดัชนีหุ้นของอเมริกาเองเนี่ย
หรือหลายประเทศบนโลกนี้นะ มันร้อนแรงไปไหม
ครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่กังวลกันเนี่ย
อย่างแรกก็คือว่าทุกตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยนะ
เราก็เทรดในระดับที่

บางประเทศนี่เทรดแพงสูงกว่าเดิมอีก
แพงเขาเรียกว่าจุดดอยเลย
ใช่ฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงความกลัวตรงนี้มันมีอยู่อยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาเราซื้อของแพงๆเนี่ย อืม
เราก็จิตใจเราก็ไม่ค่อยมั่นคง
เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเอ๊ะเดี๋ยวมันจะถูกกว่านี้หรือเปล่า
ใช่นะครับอันที่สองเนี่ยเขาบอกสิ่งที่ชี้วัด
เนี่ยในเรื่องความเสี่ยงก็คือว่าเขาบอกว่าในขณะที่
เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยฟื้นตัวจนมาเป็นขยายตัวนะ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าฟื้นตัวและขยายตัวจริงนะ
ใช่แต่ ว่าระดับหนี้ นะครับในภาคครัวเรือนของคนอเมริกันก็ดี อ่า ครับ อื
ในระดับหนี้ของบริษัทเอกชนของสหรัฐก็ดี ครับ
ในช่วง สองถึงสาม ปีนี้เนี่ย มันไม่ยอมลดลง อืม
อ๋อ เศรษฐกิจดีแต่หนี้ก็โตเหมือนกัน อ่า อ่าแสดงว่า
แสดงว่าจริงแล้วเนี่ยคนอเมริกัน
เนี่ยเรียกว่ายังอยู่ในภาวะที่ยังไม่แข็งแรงมากในเชิงโครงสร้าง
ครับ เพราะว่าหนี้ยังเยอะอยู่อืม
หนี้ยังเยอะอยู่เขาบอกว่าถ้าเทียบกับในช่วงที่ผ่านมานะ
ทุกครั้งที่คนอเมริกันเริ่มรู้สึกว่าหนี้เนี่ยสูง
แล้วเศรษฐกิจเนี่ยยาวนานเนี่ยดีต่อเนื่องเนี่ย
เขาจะรีบเอาเงินจ่ายหนี้จ่ายหนี้จ่ายหนี้ลดลง
แต่ปรากฏว่าเศรษฐกิจดีตอนนี้ยังไม่ขอลดนะ

แล้วยังมีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจต่อไปอย่างนี้เนี่ย
แล้วต่อไปนี่ดูแล้วมันจะมีความผันผวนไหมฮะ

ไม่ใช่ว่าเฉพาะอเมริกาอย่างเดียวนะไทยด้วย

ในเมื่อทุกคนเนี่ยมองอะไรที่สวยหรูไปเนี่ย
บางครั้งมันมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์
เรายังคิดไม่ทันกับสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันก็จะทำให้คนเนี่ยอยู่ในอารมณ์ของตกใจขาย
ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดนิดหน่อยขายก่อนขายก่อน
ใช่นะครับและไอ้การที่มันมีหนี้สูงเนี่ย
มันก็จะเป็นแรงกดดันซ้ำเติม
ทำให้คนเนี่ยอยู่ในอารมณ์ที่ว่าบางครั้งถูกแรงกดดัน

ไม่ใช่ว่าเฉพาะในตลาดหุ้นไทยเราก็ต้องมองไปไกลไปตลาดระดับโลกด้วย

ซึ่งเศรษฐกิจโอเคโดยรวมแล้วดูดี
เพียงแต่ว่าก็ต้องมีความระมัดระวังเรื่องของราคาที่มันร้อนแรงนะครับ
แล้วก็ตัวหนี้สินต่างนะครับที่ก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ
ก็ขอกลับไปที่ทางคุณก๊อฟที่สถานีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับสำหรับคำแนะนำในเช้าวันนี้ครับ